น้ำดื่มธรรมชาติเราไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศอีกแล้วฮะ
รอบนี้นี่น้ำดื่มธรรมชาติมาจากที่บ้านลาด

คือใช้คำว่าคำว่าธรรมชาติธรรมดาไม่ได้
ต้องมีคำว่าโคตรให้เกียรติเขาหน่อย
ธรรมชาติเลยจะไม่ธรรมชาติได้ไง
ปลาไหว้เป็นๆอยู่ในถังน้ำฮะ
ยังไม่แกะเลยนะครับ ดูอะไร
ในถังนะครับ เสร็จละ ดูครับ

ตัวอะไรนะครับ ไอ้ ปลาหมัด

เวลาซื้อก็จะมาเป็นถังเป็นถังเป็นถังแบบนี้แหละ
แต่ว่ารอบนี้ ซีนฝาเรียบร้อยด้วยนะ

คือพี่ทำเองหรือเปล่าผมไม่ว่างขนาดนั้น

ผมจะเอาไอ้ซีนกระดาษไอ้ซีนพลาสติกเนี่ย
มาจากไหนนี่มาจากร้านอย่างดีเลยฮะ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่ตำบลบ้านลาด
อยู่ที่วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ร้านนี้ก็คือร้านน้ำดื่มคนใกล้ๆกันนี่แหละอยู่ดีๆคือสั่งมาตอนแรกไม่เห็นมีแม่มาบอกแม่
บอกเฮ้ยมาดูดิว่าตัวอะไรวะผมก็มาดูเอาแม่แม่ไม่รู้จักปลาเหรอเออใช่ปลาอะอะไรนะปลาเหรอตกใจทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าเจอปลาในถังน้ำดื่มแบบนี้ตกใจมาก
แม่ก็เลยถามว่ามันคือปลาอะไรมันคือปลากิม

นี่คือปลากิมหรือปลาหมัด
เป็นปลาท้องถิ่นในพื้นที่ของอุบลราชธานี
พอเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยเอาคลิปไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ชาวเน็ตก็ฮือฮาบอกโหใช้ว่า
คำว่าโคตรนำหน้าเลยโคตรธรรมชาติเลย
บางท่านบอกนี่มันคือน้ำสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านบอกในน้ำมีปลาในนามีข้าวของแท้เลย
หรือบางคนบอกสงสัยจะเป็นระบบกรองกรองด้วยแหก็แล้ว

บางท่านบอกพี่อย่าฆ่ามันนะสงสารมันเลี้ยงไว้เถอะ
นี่ปลานำโชคไม่รู้กี่ปีมันจะมีแบบนี้สักหนหนึ่งฮะ
สุดท้ายแล้วพี่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะ
ปล่อยปลาไว้แบบนี้แล้วก็เดินทางไปทำงาน
ช่วงบ่ายพอกลับมากลับบ้าน
มีคุณป้าข้างบ้านซึ่งตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านแล้ว

กลับมาคุณป้าบอกว่ามีคนที่บริษัทที่ต้นทางเนี่ย
เขามาเปลี่ยนถังให้แล้วเขามาเปลี่ยนถังให้แล้ว
เปเปอร์เลยบอกอ้าวเฮ้ยยังไม่ได้คุยกันเลย
คืออยากรู้ว่าตกลงแล้วปลามันไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ยังไม่ทันได้ถามถ่ายเขาเปลี่ยนถังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าแบบนี้
แก้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง
เปเปอร์เลยต้องให้คำยกย่องว่าน้ำธรรมชาติของแท้
ใช้คำว่าธรรมชาติธรรมดาไม่ได้ต้องคำว่าธรรมชาติฮะ
เหตุการณ์นี้อุบลราชธานี

ไม่ทราบแล้วเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาเอากลับไปแล้ว
ไม่ทราบที่มาที่ไปว่าตกลงแล้วมันลงไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ยังไงทำให้สะอาดนะน้ำบริโภคนะน้ำ นะคะ